ทุกผู้ชมครับ มีมาเฟียรถตู้ที่หนองแคสระบุรีนะฮะ
มีรถตู้มาจอดที่ท่ารถแถวหนองแคร์เจอเจ้าถิ่นเนี่ยกระชากลงมาเนี่ย
ทั้งตบทั้งต่อยทำร้ายกันเลยนะฮะ

ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ ผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ย ค่ะ
กับผู้ชายแจ็คเก็ต สีน้ำตาลน้ำตาลสีครีมเนี่ย
หนองแคร์นะครับท่ารถตู้หนองแคร์ที่สระบุรี
รถร่วมนะฮะรถตู้คันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วมีสองสามีภรรยาที่เขาเป็นโชเฟอร์รถตู้เข้ามาด้วยกันคันนี้นะฮะ
ผู้หญิงเสื้อฟ้ากระชากลงมานะครับกระชาก
คนที่เป็นผู้หญิงที่อยู่กับรถตู้เนี่ยลงมานะฮะเมียของโชเฟอร์ขับรถตู้
แล้วมาจิกผมมาตบมาทำร้าย อยู่ที่ท่ารถ
นี่นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ส่วนชายวัยรุ่น
เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยสีน้ำตาลคนนี้เนี่ยเหมือนยืนคุมเชิง ค่ะ
บางทีทำท่าทำแบบทำทางเหมือนจะชักอาวุธจะชักปืนจากกระเป๋าสะพายหรือเปล่า
เพื่อไม่ให้ใครแถวนี้เข้ามายุ่งหรือเปล่า
แต่คำถามมันมีเยอะแยะแน่นอน ค่ะ คือต่อไม่ให้ใช่เรื่องของการเป็นมาเฟียรถตู้
รับส่งผู้โดยสารแย่งผู้โดยสารกัน แต่คุณมาทำร้ายกันอย่างนี้ได้ยังไง
ภาพจากกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุนะฮะ จะเห็นตอนเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
รถตู้ของสองผัวเมียที่เป็นผู้เสียหายขับมาจอดที่ท่ารถตู้หนองแคร์
แล้วก็มีเมียคนขับรถตู้เปิดประตู

คือสามีเขาที่เป็นคนขับรถตู้พยายามจะเข้าไปช่วย
ก็ถูกผู้ชายเสื้อแจ็คเก็ตครีมครีมเนี่ยเห็นไหม ไปกันเอาไว้ ค่ะค่ะ อืม
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะฮะแถวนี่แล้วแต่โดนด้วยนะฮะโดนทั้งคู่เลย
ทั้งผัวทั้งเมีย ที่มาส่งผู้โดยสารมารับผู้โดยสาร
ในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ถูกจิกผมอยู่นะเห็นไหม อ่า
ผู้หญิงเสื้อฟ้านี่นี่แล้วไปตบเขาอีก ส่วนฝั่งผู้ชายก็เนี่ยไม่ให้สามีเขาเข้ามาช่วย อุ้ย
คือระหว่างนี้ก็จะมีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ ที่เราดูตอนแรก ใช่
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมถึงต้องตีกันแบบนี้ต้องลากกันลงมาตบกันแบบนั้นน่ะ
ตามข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็คือทางฝั่งของผู้หญิงเสื้อฟ้ากับผู้ชายแจ็คเก็ตครีมเนี่ย
เขาเป็นมาเฟียเขาเป็นเจ้าถิ่น ของท่ารถตู้ที่หนองแคสระบุรี
สองคนเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยโชเฟอร์รถตู้เนี่ย เขาเป็นรถตู้ที่ ขับผ่านมาแล้วแวะรับส่งผู้โดยสารตรงนี้ ก็เลยโดนเข้าไป อ๋อ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากเกิดเหตุเราตามเจอนะฮะ เพราะว่า โชเฟอร์รถตู้ที่ถูกทำร้ายพร้อมกับภรรยาเนี่ยโชเฟอร์รถตู้ผู้เสียหายคนนี้เนี่ย
ชื่อคุณจำลองนะฮะอายุสี่สิบเก้าปี ไปขอความช่วยเหลือกับเพจ สายใหม่ต้องรอด
เอาหลักถงหลักฐานต่างเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็ ขอความเป็นธรรมไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ด้วยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะ รวมทั้งกรรมการผู้จัดการใหญ่บขสด้วย
ดรสัญลักษณ์ ปันวัฒนลิขิต เพื่อให้มาตรวจสอบว่าเออมันมีมาเฟียรถตู้อะ
จะทำยังไงกันดี สายวันนี้ครับ เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่ารถตู้โดยสาร หนองแคสระบุรี ได้คุยกับสองสามีภรรยาที่ถูกทำร้ายนะฮะ
คุณจำลองกับคุณออนอนง นี่ตรงจุดนี้เลยนะครับ คุณจำลองเนี่ยบอกว่าแปดโมงเช้าวันนี้นะฮะ
วันนี้เลยนะฮะ มากับเมียนะฮะขับรถตู้รับส่งผู้โดยสารมาถึงจุดท่ารถตู้หนองแคขาเข้ากรุงเทพ ค่ะ
อยู่ก็มีคนในคลิปนะผู้หญิงเสื้อฟ้ากับผู้ชายแจ็คเก็ตครีม
ความจริงมีผู้ชายอีกคนนึงด้วย แต่เขาไม่ได้เข้ามาเข้ามากันสามคน
ขับรถตู้ไล่ตามหลังมาแล้วมาจอดใกล้ใกล้ แล้วผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ย
เดินมากระชากเมียเขาลงมาจากรถ แล้วไปตบไปทำร้ายตัวเขาพยายามจะเข้าไปช่วยนะ
ก็ก็เห็นเหมือนในคลิป ก็ถูกผู้ชายที่มาด้วยกับผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ย ใช่ค่ะ
เข้ามากันแล้วมาทำร้ายด้วย ขณะที่ฝั่งของคุณออนอนงนะฮะ
ภรรยาของโชเฟอร์รถตู้บอกว่าตอนที่ผู้หญิงเสื้อฟ้ามาเปิดประตูรถ
แล้วก็ชากลงมาตบเนี่ยเขาก็ต่อว่าด่าทอด้วย
ตอนนั้นยังงงกันอยู่ว่าเอ๊ะไม่เคยไปทำอะไรไม่เคยทะเลาะอะไรกัน
มาทำเขาทำไม เรื่องแย่งผู้โดยสารเหรอหรือเรื่องอะไร ค่ะ
ไม่นานก็อย่างว่า ทะเลาะกันเมื่อวานแล้วมีเรื่องกันวันนี้ค่ะ ไปแย่งลูกค้ากันตรงไหน ตรงเนี้ยแหละค่ะ แต่แฟนหนูไม่ได้ไปแย่งแฟนหนูจะกลับลพบุรีแต่เขาเข้ากรุงเทพเขาหาว่าหนูไปเรียกแย่ง อ่า
นี่ฮะ ภรรยาของโชเฟอร์รถตู้ที่ถูกทำร้ายบอก
เขามาหาว่าแย่งผู้โดยสารตั้งแต่เมื่อวาน
พอวันนี้มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่ท่ารถตู้หนองแคร์
เขาขับรถนี่มาตามมาเลยแล้วก็เปิดประตูจิกหัวลงมาเลย
คือแสดงว่าตั้งใจเลยนะเพราะอะไรถึงขั้นขับรถตามมาแล้วมาก่อเหตุเลยอะ
ท่านผู้ชมครับตำรวจสพนแคร์ได้รับแจ้งเหตุแล้วนะฮะ
แล้วก็เรียกผู้หญิงเสื้อฟ้ากับผู้ชายในคลิปมาแล้วนะครับ
ผู้หญิงเสื้อฟ้านี่ชื่อรัชนีอ่าชายหนุ่มในคลิปชื่อสุภโชคนะ
รวมทั้งฝั่งของผู้เสียหายสองสามีภรรยาตำรวจก็เรียกมาด้วย
เพื่อมาสอบสวนกันมาสอบปากคำกัน
โดยแจ้งข้อหา นางรัชนีกับนายสุภโชค ฐานใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของนี่ คุณป้ารัชนีผู้หญิงเสื้อฟ้าคนนี้
ขอแจ้งความกลับในฝั่งของนายจำลองโชเฟอร์รถตู้

ข้อหาทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยโชเฟอร์รถตู้เนี่ยพยายามจะเอาไขควงมาแทงเธอนะ

โชคดีที่คนที่มากับเธอเนี่ยมากันเอาไว้ก่อน เอาลองฟังหน่อยนะฮะ
เป็นมาเฟียตรงไหนคะ ถ้าคนเป็นมาเฟียต้องไม่ได้ทำมาหากินแบบนี้ละค่ะ อันนี้
ก็ต้องถามเขาว่าทำไมเขาถึงกล่าวหาแบบนี้ แล้วบอกแล้วไงว่าถ้าเขาพูดอะไรไปเขาก็ต้องรับให้ได้กับสิ่ง
พูดด้วย ค่ะหนูก็มีจะพูดแค่นี้แหละ
เรื่องทำร้ายร่างกายกันแล้วแจ้งความระหว่างกันเนี่ย

คลิปที่ชาวบ้านเนี่ยถ่ายเอาไว้นะฮะส่วนเรื่องแย่งผู้โดยสาร
ดรสัญลักษณ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขสนะครับบอกว่าได้ไปตรวจสอบแล้ว
ค่ะเป็นไงคะ เป็นการทะเลาะจากการแย่งผู้โดยสารกันจริง
อ้าว จุดท่ารถตู้หนองแคร์ที่เกิดเหตุเป็นทางผ่านนะฮะ
ซึ่งปกติแล้วรถตู้ไม่สามารถจอดรับผู้โดยสารได้นะนอกจากจุดที่เขาอยู่ประจำจุดนะ
คือส่งอะได้แต่รับไม่ได้ เขาจะต้องมีรถตู้ที่เขาแบบอยู่ตรงนั้นอยู่
เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวทางบขศบอกว่าจะไปดูแล้วก็ไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการให้เรื่องการทับซ้อนกันตรงนี้
ต้องจัดการนะเรื่องนี้ นะ อ่า